ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องน้องชายพี่ชายอีกเหมือนกันค่ะพี่ชายเสียชีวิต
เพราะน้องชายนี่แหละค่ะกินเหล้าด้วยกันอยู่ดีแล้วพูดจาไม่เข้าหูค่ะ
แทงพี่ชายเสียชีวิตค่ะ ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะคุณผู้ชม
ผิดพลาดประการใดก็ได้อย่าไปจับอย่าไปขยับหลายหลายมันติดติง อ่าผมเป็นยังผมเป็นยังผมเป็นยังอาจจะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายอีกโดนก็จะได้กอดกัน ไปไปก็เจ้าหน้าที่เขา น้องชายนะคะนายอดุลอายุ สามสิบหก ปี
ก็เข้าขอขมาศพนายอุดรอายุสามสิบแปดปีพี่ชายค่ะ
พี่ชายเสียชีวิตอยู่บนแคร่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็ตำรวจก็พบมีดของกลางอยู่ในพงหญ้าไม่ห่างจากจุดนี้เท่าไหร่นักนะคะ
คือก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ตำรวจไปตรวจสอบสภาพศพของนายอุดร
พบว่ามีบาดแผลถูกแทงที่ช่องท้องหลายแห่ง

ใกล้กันนี้ก็พบเหล้าขาวหลายขวดเลยค่ะ

คือมันก็บ่งบอกว่าก่อนหน้านี้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นตรงจุดนี้นะคะ

ซึ่งตอนที่ตำรวจไปเนี่ยยังมึนเมาอยู่เลยค่ะ
แต่ยอมรับบอกเขาเป็นคนแทงพี่ชายจริง
ดื่มเหล้าด้วยกันแล้วรู้สึกว่าพี่ชายพูดไม่เข้าหู
ก็เลยมีปากเสียงกันจนตัวเองเนี่ยไปคว้ามีดมาแทงค่ะ ตั้งสติบ่ได้ ขออภัยเขายังขออโหสิกรรมยังจุดธูปนะ เออต้อง ยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะพามาเหตุออก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ได้ตั้งใจเนาะ บ่ได้ตั้งใจที่ว่าเหตุไปโดยความขาดสติ ขาดสติ ขาดสติแต่ว่าเฮาก็อยู่นำกันพี่สองพี่
หลังจากถูกจับกุมค่ะนายอดุลไปสวมกอด
เป็นการลายาดที่มาดูเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็ไปขึ้นรถตำรวจคือตอนนี้ก็เศร้าแล้วล่ะค่ะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่านายอดุลผู้ก่อเหตุ
เคยไปรักษาอาการทางจิตก่อนหน้านี้ค่ะ
แต่ว่าตำรวจก็คุมตัวและแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นค่ะ